ทันข่าวทันโลกกันบ้างดีกว่าเหตุการณ์ที่ใหญ่เลยอะ
ที่ทั่วโลกสะเทือนขวัญมากเกิดขึ้นเมื่อวานนี้

เหตุการณ์ลอบยิงอดีตนายกรัฐมนตรีญี่ปุ่นนายชินโซอาเบะเนี่ยนะคะ
ซึ่งจริงแล้วใครเขาก็รู้ว่ากฎหมายญี่ปุ่น
เรื่องอาวุธปืนนี่คือเข้มงวดมาก
เพราะฉะนั้นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นส่วนใหญ่

หรือว่าเหตุรอบสังหารผู้นำก็เคยมี

ทีนี้อย่างเหตุการณ์นี้ก็จะเห็นแล้วจากข่าวนะคะ
ว่าปืนที่เขาใช้มันเป็นปืนประดิษฐ์เอง
เพราะว่ากฎหมายมันควบคุมเข้มงวด
แต่ทีนี้เมื่อเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ขึ้นกับอดีตผู้นำ
ซึ่งจริงแล้วก็ควรจะต้องมีการอารักษาอย่างเข้มข้น

แล้วก็จำเป็นที่จะต้องมีการไปสะท้อน
แก้ปัญหาเรื่องกฎหมายกันอย่างไรหรือไม่

แปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สิบเอ็ด

ตามเวลาท้องถิ่นของญี่ปุ่น
เหตุช็อกโลกเกิดขึ้นเมื่อนายชินโซอาเบะวัย หกสิบเจ็ด ปี

ถูกลอบสังหารขณะกล่าวสุนทรพจน์

เพื่อหาเสียงเลือกตั้งสภาสูง

จากนักข่าวและคลิปวิดีโอของประชาชน

ทำให้นายอาเบะล้มลงหมดสติ
และอยู่ในภาวะหัวใจหยุดเต้น
ท้ายที่สุดเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบ นาที

ทางการญี่ปุ่นยืนยันการเสียชีวิต

ดำรงตำแหน่งยาวนานที่สุด

โดยญี่ปุ่นเป็นหนึ่งในประเทศที่มีอัตราการ
เกิดอาชญากรรมต่ำที่สุดในโลก

เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ญี่ปุ่นมี

สหรัฐอเมริกาที่พบผู้เสียชีวิต

ภายใต้กฎหมายอาวุธปืนของญี่ปุ่น

ผู้จะครอบครองปืนจะต้องรับการ

และผ่านการทดสอบทั้งข้อเขียน

เรื่องยาเสพติดและถูกตรวจสอบ

เช่นประวัติอาชญากรรมหนี้สิน

ถือครองปืนได้เพียงสามแสน

ขณะที่ทั้งประเทศมีประชากร

อาวุธปืนของญี่ปุ่นเกิดขึ้นเมื่อปี สองพันห้า

โดยมีการกำหนดโทษที่หนักขึ้น
สำหรับอาชญากรรมที่เกิดจากอาวุธปืน

ชินโซอาเบะจะเป็นเหตุการณ์ที่เปลี่ยนแปลง

คนญี่ปุ่นนึกภาพไม่ออกถึงวัฒนธรรม

ช่วงเวลาที่คนญี่ปุ่นต่างคาดไม่ถึง

รวมถึงกฎหมายที่ศักดิ์สิทธิ์ เรายังพูดกันต่อที่เรื่องนี้นะคะกับ การลอบสังหารนะคะอดีตนายกรัฐมนตรีของญี่ปุ่นซึ่งความคืบหน้านะคะเราไปดูความเคลื่อนไหวหน่อยก็แล้วกันนะคะว่าที่ญี่ปุ่น ค่ะ
อย่างไรบ้างในเวลานี้ ซึ่งหลังจากที่นายอาเบะถูกลอบสังหารล่าสุดตอนนี้มีการนำศพนะคะของอดีตนายกรัฐมนตรีรายคนปัจจุบันของญี่ปุ่นนายฟูมิโอะคิชิดะค่ะ

เขาพูดไม่ออกจริงกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ซึ่งแม้เขาจะภาวนาให้สามารถช่วยชีวิต

เขาก็เสียชีวิตมันเป็นเรื่องที่น่าเสียใจ

ขอแสดงความเสียใจอย่างจริงใจ
และภาวนาให้วิญญาณของนายอาเบะจากไปอย่างสงบ

ให้แก่อดีตนายกรัฐมนตรีชินโซอาเบะ

ก็มีความเคลื่อนไหวในเรื่องนี้นะคะ

นายเจ้าหลีเจียนรัฐมนตรีต่างประเทศ
ของจีนที่แถลงความรู้สึกช็อก
ต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอย่างกระทันหัน

ยังมีการระบุว่าเหตุการณ์ลอบสังหารที่เกิดขึ้น

ระหว่างประเทศของทั้งสองชาติ
ไปกันที่ทางด้านของอังกฤษกันบ้างนะคะ
นายบริสจอนสันนายกรัฐมนตรีของอังกฤษ

เป็นข่าวเศร้าที่ยากจะเชื่อได้
ไปต่อกันที่ทางด้านของอินเดียเหมือนกันค่ะ

ก็มีการแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้ง

ที่เปรียบเป็นเหมือนเพื่อนส นิทของประ เทศอินเดีย अपूरणीय क्षति
ที่จะยังคงอยู่ใน ใจของชาวอิ นเดีย और असहनीय

นายกรัฐมนตรีของออสเตรเลียเขาก็แถลงแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งต่อชาวญี่ปุ่น
และ ครอบครัว ของอดีต ผู้นำญี่ปุ่นชินโซอาเบะ โดย ยอมรับ ว่า เขา นั้นรู้ สึกช็อกต่อ ข่าวนี้ In the past tense. I've had uh, a little while to process the information.
ญี่ปุ่นสูญเสีย ผู้รั ก ชาติและ ผู้ นำ ที่ แท้จริง ขณะที่ อ อสเตรเลีย ต้องสูญ เสีย เพื่อนแท้ ไป Like, I think many people around the world, uh, are still in shock at this news.
โดยการแถลงข่าวของโรงพยาบาลค่ะ ที่ให้การรักษานายอาเบะนั้นก็มีการออกมาเปิดเผยด้วยนะคะว่า
สาเหตุการเสียชีวิตคือแผลที่พบในตัวของนายอาเบะนั้นมีที่บริเวณคอสองที่นะคะ
แล้วก็มีที่หน้าอกข้างซ้ายซึ่งตรงนี้เนี่ยทะลุหัวใจเลย กระสุนเนี่ยเจาะทะลุหลอดเลือดแดง
จนทำให้เขาเสียเลือดมาก และนายอาเบะก็เสียชีวิตในห้องฉุกเฉิน
ซึ่งพบว่าจริงๆหัวใจเนี่ยหยุดเต้นมาตั้งแต่จุดที่เกิดเหตุแล้วนะคะ
มีการประกาศเวลาเสียชีวิตอย่างเป็นทางการคือเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามนาทีตามเวลาท้องถิ่นค่ะ
ก็คือผู้นำเกือบทุกประเทศเลย แล้วก็นายอาเบะนี่ถือว่าเป็นผู้นำที่คืออยู่ในตำแหน่งยาวนาน นาน
เพราะฉะนั้นคือแทบจะไปเยือนได้ทุกๆประเทศแล้วนะคะ